คุณผู้ชมครับส่วนข่าวต่อไปเกิดขึ้นที่สุราชธานี
ช่วยกันดูและสืบจากข่าวหน่อย
สืบจากประสบการณ์ที่เราฟังข่าวกันมาเยอะหน่อย เออ
ว่าเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบคนนี้หายไปได้ยังไง
ตอนแรกเด็กหญิงคนนี้บอกว่า
มีชาวเมียนมานะฮะเอาเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นชาวเมียนมา
ว่ามีคนเนี่ย เหมือนพระ มาจับตัวน้องไป
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเป็นกำนันคุณผู้ชมฮะ
เป็นกำนัน ออกมาโพสต์เตือนภัยเมื่อเวลาหกโมงเย็นของวันที่ห้าพฤศจิกายนย้อนไปนะ
มีเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบหายตัวออกไปจากบ้านเช่าในพื้นที่หมู่
หนึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านธรรมเนียบอำเภอคีรีรัฐนิคมสุราธานีครับ
ผู้ปกครองชาวบ้านช่วยกันออกตามหาเด็กหญิงนะฮะ
ทุ่มเจอแล้วห้าทุ่มเจอตัวแต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่
เรื่องต้นเด็กหญิงคนนี้บอกว่าคุณผู้ชมฟังนะ
ลักพาตัวไปขณะอยู่บ้านกับน้องชาย
คนที่พาตัวไปเป็นชายสูงอายุ แต่งกายคล้ายพระนะ
แต่มีหนวดยาวนะ มีหนวดยาวสวมรองเท้าแตะสีดำครับ
แล้วใช้ถุงดำคลุมศีรษะเธอ
ในรถยังมีผู้ชายอีกรวมสี่คนด้วยกันน้องเล่า
จากนั้นรถคันนี้ก็พาขับย้อนสอนไปจอดที่แยกไฟแดงบ้านธรรมเนียบครับ
จังหวะนั้นเด็กหญิงบอกว่าใช้ปากกัดผู้ชายคนนี้นะ

แล้วเปิดประตูรถกระโดดหนีออกมานะครับกระทั่งมาได้รับความช่วยเหลือฮะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคุณนักข่าว ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยยังไงก็ตามกันไว้ดีกว่าแก้ อืม
ผู้นำชุมชนแล้วก็ตำรวจนะครับ ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบเพื่อหาตัวคนร้าย
แต่เบื้องต้นไม่พบพยานหลักฐาน
เชื่อมโยงกับคำให้การของหนูน้อยคนนั้น
เพราะว่ากล้องวงจรปิดไปเห็นอะไรคุณผู้ชม

เห็นไหมลูกศรเรานำสายตาคุณผู้ชมไป
นั่นน้องฮะ วิ่งออกจากบ้าน
ในช่วงเวลาที่ผู้ปกครองแจ้งไว้
แล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าหลังอาคารครับ

อาคารพาณิชย์วิ่งไปแล้วหลังป่านั้น
น้องเนี่ยให้ปากคำนะครับ
แต่ว่าจากกล้องวงจรปิดมีไหมล่ะ
รถฟอร์จูเนอร์เก่าหน่อยสีขาวมีไหม

มีแต่รถคันนี้แล่นผ่านไปนะครับ

น้องผู้เสียหายปฏิเสธครับ

อ้าวก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องเล่าเนี่ย

แต่หลายอย่างมันก็ไม่ตรงกับที่น้องเล่า
น้องอาจจะเด็กอาจจะสับสนก็ได้ ครับ

ไม่รู้ล่ะจริงไม่จริงแต่อยู่กันอย่างหวาดภาวะแหละ

ถ้าเป็นเรื่องจริงน้องที่รอดมาได้ก็เคราะห์ดีจริง

เดี๋ยวหาข้อที่จริงกันต่อไปสำหรับกรณีนี้ฮะ
วันนี้ข่าวเกี่ยวกับเด็กเยอะมากเลยนะ